ผมปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้แทนราษฎร
จากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งครับ

แล้วก็เป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่
ที่ผมจะมีโอกาสได้สนับสนุน
องค์กรที่เรียกว่าเป็นกระบวนการนิติบัญญัติ

จากสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ในความตั้งใจที่ผมอยากจะนำเสนอกับสภาแห่งนี้ได้พิจารณา
ก็คือการที่เราอยากจะเห็นประชาชนกลับมามั่นใจ
ในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง
ในกระบวนการนิติบัญญัติที่กฎหมายทุกฉบับ
จะได้รับการพิจารณาอย่างมีประสิทธิภาพ
เราจะทำให้สภานิติบัญญัตินั้น
กลับมามีตัวตนและศักดิ์ศรี
โดยที่ไม่อยู่ใต้อานัทของฝ่ายบริหาร

ธรรมนูญที่พวกเราควรจะต้องยึดถือและสนับสนุนให้เกิดขึ้น
และเมื่อผมได้มีโอกาสดูภารกิจของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผมเป็นอย่างมาก

การที่เราจะสามารถพัฒนากระบวนการนิติบัญญัติให้มีประสิทธิภาพได้นั้น
เราจำเป็นที่จะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับกระบวนการนิติบัญญัติทั้งหมด
ให้มีมาตรฐานสากลให้ได้
และเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาไม่ใช่แค่เพียงในประเทศเท่านั้น แต่ในความร่วมมือระหว่างประเทศด้วย
สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ คือกระบวนการตรวจสอบนิติบัญญัติที่ประชาชนสื่อมวลชน
และเพื่อนสมาชิกจะสามารถติดตามกระบวนการของการผ่านร่างกฎหมายต่างๆได้อย่าง โปร่งใส
ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำให้ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
กับกฎหมายฉบับต่างนั้นสามารถที่จะติดตามกฎหมายได้
เพราะนี่คืออำนาจที่พวกเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
และมีการบังคับใช้แล้วนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษ
เพื่อที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้
ในการเรียนรู้ร่วมกับอาเซียนและประชาคมโลกได้
เรายังคิดถึงการที่เราจะมีความร่วมมือ
ในเวทีรัฐสภาระหว่างประเทศอีกหลายด้าน
โดยเฉพาะการเสริมสร้างบทบาทความเท่าเทียมกันของสมาชิก
ที่เป็นความหลากหลายทางเพศ
ให้มีบทบาทในการขับเคลื่อนสภาอย่างเข้มแข็ง

ที่จะต้องได้รับการส่งเสริมให้มีความเท่าเทียม

ผมอยากจะเห็นสิ่งที่ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมทางการเมือง
โดยที่ไม่ใช่แค่เลือกตัวแทนของเขาเข้ามาทำงานที่สภาแห่งนี้
แต่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นของการตรากฎหมายต่างๆ
จะต้องทำอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เราถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างนะครับ
ว่าการรับฟังความคิดเห็นนั้นทำไปเพียงแค่เป็นสิ่งที่ต้องทำตามระเบียบหรือไม่
แต่ด้วยการสนับสนุนและด้วยการที่ผมสามารถที่จะเสริมสร้างนะครับ
จะทำให้การมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการตรากฎหมายต่างๆนั้น
ความคิดเห็นของพวกเขาถูกสะท้อนเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่
ประสบการณ์ สี่ ปีของผมที่เป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมือง
การมีส่วนร่วมของประชาชน และสื่อมวลชนนะครับ
ทำให้ผมเห็นชัดเจนว่าประชาชนมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่พวกเขาจะนำเสนอกฎหมายของพวกเขาเข้ามาที่สภาแห่งนี้
และด้วยสิทธิตามรัฐธรรมนูญคือการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนั้น
สามารถทำได้และถูกนำมาพิจารณา
นอกจากนี้นะครับเราอยากจะเห็นการบริหารจัดการองค์กรที่มีสมรรถนะสูง
ผมคิดว่าการที่เราผสานเอาประสบการณ์ของท่านประธานสภา
และความทันสมัยและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จะมีการสนับสนุนเข้ามานั้น
จะทำให้องค์กรที่เรียกว่ารัฐสภาสำนักงานเลขาธิการ
สามารถมีขีดสมรรถนะสูง และสามารถบริการประชาชนและบริการเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายขององค์กรและเป้าหมายของผมนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน
คือการ ถ้าผมได้รับการมอบหมายจากท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร
ผมจะใช้ สี่ ปีที่มีอยู่ วางตัวให้เป็นกลางอย่างดีที่สุด และใช้ทุกความสามารถที่จะพัฒนาองค์กรนี้ให้มีขีดสมรรถนะสูง
เป็นระบบราชการที่ทันสมัยตอบสนองต่อพี่น้องประชาชนและตอบสนองต่อการทำงานของเพื่อนสมาชิกได้อย่างเต็มศักยภาพ
ผมขอความไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ
หลายท่านเคยมีประสบการณ์ในการร่วมงานกับผมในกรรมาธิการต่างๆ ผมคิดว่าท่านประจักษ์ ในความเป็นกลางและในความที่ตั้งใจที่เราจะสามารถยกระดับทุกภาคส่วนองคาพยพของรัฐสภาให้ดีขึ้นได้
เพราะฉะนั้นนะครับ ในโอกาสนี้ผมอยากจะขอ ให้ท่านสมาชิกได้มอบความไว้วางใจให้ผมได้ทำหน้าที่นี้
ผมมีความมั่นใจและมีคำสัญญาว่าผมจะสนับสนุนการทำงานของประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ดีที่สุด
และจะบริการ สมาชิกทุกท่านอย่างเท่าเทียมกันอย่างปราศจากอคติ และจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้กระบวนการนิติบัญญัติของเรานั้น เต็มไปด้วยความสง่างาม และมีประสิทธิภาพให้ได้ครับ ขอบพระคุณครับ